ยังคงอยู่ที่เรื่องประเด็นแล้วก็มาตรการในการแก้ปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำนะคะ
สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็พอใจค่ะ
ที่รัฐบาลเพิ่มวงเงินสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกเป็นตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
แต่ถึงอย่างนั้นก็อยากที่จะให้ช่วยวางแผนบริหารจัดการการรวมกลุ่มขายข้าว

เพื่อเป็นการเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับเกษตรกรค่ะ
ที่ประชุมคณะกรรมการสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย
พอใจมาตรการช่วยเหลือด้วยการให้สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือก
นาปีเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน
แม้ว่าในความเป็นจริงจะได้รับเงินต่ำกว่าจำนวนที่ว่ามาก็ตาม

แต่มาตรการที่ออกมานั้นยังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้บ้าง
นายสุเทพคงมากนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยระบุว่า
ที่ประชุมต้องการให้ผู้ส่งออกกำหนดราคาส่งออกอย่างเป็นระบบ
เพื่อให้เกษตรกรคาดการณ์ปริมาณการปลูกและบริหารจัดการได้มากขึ้น
โดยมองว่าราคาขายในประเทศที่เกษตรกรรับได้ควรอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
พร้อมกันนี้ยังต้องการให้รัฐบาลเข้ามาวางนโยบายและบริหารจัดการ
รวมกลุ่มของเกษตรกรที่ขายข้าวตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
เพื่อให้เกษตรกรมีอำนาจในการต่อรองราคา
อย่างแรกวันนี้ก็ผมต้องขอบคุณท่านท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีเกษตรและคณะที่เมื่อวานนะที่ที่กลับมตินบขมาเป็นมติครม.ใหม่เมื่อวานเนี่ยที่ให้ราคาเราเพิ่มขึ้นดูแลชาวนาเพิ่มขึ้นขณะนี้นะครับรับได้ รับได้มีความสุขครับพอใจที่ที่มากกว่านั้นก็คือเราพอใจเรามีความสุขที่รัฐบาล ให้

ความชัดเจนว่าโรงสีจะรับซื้อในราคาเท่าไหร่ หากชาวนาลงทุนปลูกไปก่อนหน้าแล้วไม่ตรงตามความต้องการ ก็จะถูกกดราคาเหมือนเดิม จึงอยากให้มีการกำหนดราคา พันธุ์ข้าว ความชื้น สิ่งเจือปน และน้ำหนักข้าวออกมาให้ชัดเจน ก่อนถึงฤดูการเพาะปลูกในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้